นางร้ายลูกหนึ่ง
โดนผัวชั่วสวมเขา

ชีวิตคู่ต้องดูกันยาว

มีทั้งสุขและก็มีทั้งทุกข์แสนสาหัส

ชีวิตพลิกผันได้ไปเจอนางร้ายฝีมือบันเจิดว่ะ
ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วนางร้ายฝีมือบันเจิด
จับได้ว่าอีสามีตัวดีเนี่ย
ซุกเมียน้อยเป็นเลขาสาวสวยสุดอึม

จะโทษความเมาในปาร์ตี้รั่วแรงคืนนั้นก็ไม่ได้

ถ้าคิดจะนอกใจจะเมาหรือไม่เมา
ก็หาจังหวะฟาดเรียบได้อยู่แล้ว

จะเมาจะเมาหรือไม่เมา
ก็ฟาดเรียบได้อยู่แล้ว
แบบข้อมูลไม่ตรงต้องเบี้ยวนิดนึง

ที่จะตายไงหนุ่มใกล้ตายก็เลยหยุดเนอะ

เมื่อก่อนสมัยฉันเด็กฉันก็เห็นเธอเปิดเหล้าแจกคนอะ

ก็เริ่มรู้ชัดเจนมาได้พักใหญ่แล้วล่ะ

นางร้ายหน่อยเป็นใครซ่อนชู้

แต่ชะนีเนี่ยเลือกที่จะไม่แคร์
เลือกที่จะปิดหูปิดตาตัวเอง

หลอกตัวเองไปวันดีกว่า
แต่ตอนนี้คงใกล้จะหมดความอดทนแล้วล่ะ
เพราะผัวดีแตกก็เคยมีวีรกรรมวีรกรรมสะบัดสะบัด

วีรกรรมสะบัดสะบัดหมายความว่าอะไรมาแล้วหลายครั้ง

เพราะผัวดีแตกก็เคยมีวีรกรรมสะบัดสะบัดมาแล้วหลายครั้ง
ให้ชาวบ้านเมาส์กันสนั่นเมือง
นางร้ายหน้าสวยก็ให้อภัยไปแล้วหลายต่อหลายครั้ง

หวังอยากจะได้สร้างครอบครัวหันศา

แต่เหตุเกิดมันเกิดซ้ำซากซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
บอกเลยว่าหมดคำแม่งจะด่าแล้ว

ยังดีที่นางร้ายหน้าสวยของเรามีลูก

ช่างพูดให้คอยเลี้ยงดูไปเพลิน
แทร่งที่จะไม่มีเวลาไปคิดเยอะแยะให้ปวดหัว

คิดน่าลุ้นว่าจะทนกันว่า
จะหลอกคนจะหลอกประชาชีว่า

คู่นี้ไม่ต้องเดาน่าจะอีกไม่นาน
ต้องดูกันว่าจะหย่าล้างกันเมื่อไหร่

แองจี้ แองจี้
นางร้ายมีไม่กี่คนนะเธอทำเป็นนางร้ายหน้าสวยด้วยก็มีอยู่ไม่กี่คนนะระวัง

ไม่ใช่นิวเป๊ก นิวเป๊ก

เขาแต่งงานในธีมนี่นะคะคืน

คนที่แต่งตัวสุดก็มีแม่บุ๊กโกะคนนึงนะ

โอ้ต้นหอมเปลี่ยนชุดสู้ตาย สู้ตายเธอ โอ้เปลี่ยนชุดกันสู้ตาย ต้นหอมเปลี่ยนชุดมากกว่าเจ้าสาว นะ เขาบอกว่าคนที่ที่ไปคือคนไปเยอะอะจนเจ้าสาวต้องมีถึงสามช่อคิมเบอร์รี่ได้มงกุฎดอกไม้ไป

จะไม่ยุ่งทางเรื่องนี้ ฉันไปมาแต่เธอเธอเธอว่าตอนที่เขาโยนดอกมงดอกไม้กันฉันจะ
นั่นน่ะดาราอยู่นั่นก็เกือบหมดนักร้องร้องเพลงตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนถึง
ตีหนึ่งยังไม่จบกันเลยนะ แต่เหมือนไปทุกค่ายเลยนะ คุณมูไนท์หน่อย ฮะคืนนี้นะฮะมูไนท์

พเนียดนะฮะงานนี้มี
อะไรมาก รักไปสิ เป็นอะไรซึ่ง รักไปไหม ต้องเลย นี่ไง
ถึงไม่เข้าดูพุงปริ้นออกมาสัก
บอกเลยว่ามีข่าวข่าวหนึ่ง

คือช้างตกมันพี่ ฉัน

เราก็ได้งาช้างมาที่เขาให้มาเนี่ยนะฮะ
เอ๊ะแต่ของคุณดำแต่งตัวเป็นกระเทยกระเทยคุณดำ ช้างเธอไปเอามาจากช้าง เขาฆ่าช้างเหรอหรือเปล่า ที่นี่เลยเขาให้มาพี่ แล้วก็ตอนกลางคืนอะตอนกลางคืนอะไอ้ตรงที่จุดหลักของช้างอะ

อยากจะรู้ว่าที่นี่การมูที่นี่

มาไหมพรุ่งนี้ อ้าวไปไหนกันพรุ่งนี้ ไม่มา

พี่ม้ากลับมา เธอเก็บอักษรย่อไปทำไม

มันรู้สึกเหมือนจะเป็นผมยังไงก็ไม่รู้